พี่น้องที่จังหวัดกำแพงเพชรสู้ชีวิตกันสองคนแล้ว
พ่อเพิ่งเสีย ย่ากับแม่นะฮะก็ไม่เหลือแล้ว
คือไม่มีญาติแล้วอะไม่มีญาติแล้วอะ
เด็กหญิงนัทวันหิริโอครับนะฮะอายุสิบสองขวบ
แล้วก็เด็กชายนัทธวุฒิกล้าหารอายุสิบเอ็ดขวบ
ตลอดพิธีชาปนกิจนายแชล่มกล้าหาญอายุห้าสิบห้าคนเป็นพ่อ
จัดขึ้นที่วัดบางลาดอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
หลังจากที่พ่อป่วยเป็นโรคปอดอักเสบ
แล้วเสียชีวิตเมื่อสองธันวาคมที่ผ่านมา
บ้านยากจนบ้านยากจนไม่มีเงินจัดงานศพ
ชาวบ้านที่ทำกันได้นี่ชาวบ้านเรียรายครับ
เรียรายนะครับขอเงินช่วยเหลือจัดงานศพนะฮะ
คือพี่น้องคู่นี้เนี่ยใช้นามสกุลของทางทางแม่นะครับ
ส่วนคนน้องเนี่ยใช้นามสกุลของทางพ่อ
นัทวันกับนัทธวุฒิลูกเอ้ยเล่าหน่อย

คือเดิมที่บ้านอยู่กันห้าคนคุณผู้ชม
แล่มเป็นพ่อจำเนียนเป็นแม่ นางฟักทองเป็นย่า
แต่หกปีก่อนแม่ตายก่อนแล้วแม่ไปแล้ว แม่ได้พักผ่อนแล้ว

จน ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่ย่าตายครับ
คุณผู้ชมจัดงานศพให้ย่าเจ็ดวัน
วันถัดมาพ่อเสียชีวิตกระทันหันเมื่อสองธันวาคม
โอ้ลูกเอ้ยนะตอนนี้อยู่กันสองคนแล้วล่ะ
จากไปแล้วในบ้านไม่มีเงินเหลือสักบาทหนึ่ง
แต่พี่น้องบอกว่าก็ไม่กลัวหนูจะสู้นะ
ตอนนี้แค่คิดถึงพ่อและอยากบอกพ่อว่า

ตอนพ่อเสียเนี่ยมีเงินเหลือไว้กี่บาท

ไม่มีตังค์เลย แล้วอยู่สองคนก็อยู่กันยังไงอะ

ดูแลกันเองแล้วบอกพ่อบนสวรรค์ว่าอย่างไร
พ่อไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหนูดูแลน้องเอง
พ่อไม่ต้องเป็นห่วงผมครับ
ผมคิดถึงพ่อนะครับ

ใครถนัดแคปเดี๋ยวรอแคปนะ อะ เอามา
พี่น้องสองคนอยู่บ้านไม้โล่งเนี่ยคุณผู้ชม
ใช้ตู้กับผ้ากั้นเป็นส่วนห้องนอน ค่ะ
ที่พ่อเคยนอนนั่นแหละนะครับ
แล้วก็ด้านนอกก็เคยเป็นที่นอนของคุณย่า
เสื้อผ้าแขวนรวมกันที่มุมหนึ่งของบ้าน

หน้าศพของพ่อกับแม่แล้วก็โกรธกระดูกแม่ตั้งอยู่ส่วนครัวเนี่ยอยู่
หน้าบ้าน สำหรับใครที่อยากช่วยเหลือที่ผมบอกล่วงหน้าก็อยาก
จะให้ให้จดกัน หรือจะรอแคปแคปครับ จดครับ นี่ฮะช่องทางการช่วยนี่ค่ะ
เหลือธนาคารออมสินสาขาพรานกระต่ายชื่อบัญชีนางทวีบางลาดหรือ
ว่านางดารัฐถาวรหรือคือเขาจดชื่อ ไอ้บัญชีนี้สามคนนี้ต้อง
เซ็นพร้อมกันถึงจะได้ตังค์ออกมา นะและนายและเด็กชาย ครับ
ณัฐวุฒิกล้าหารเลขที่ที่บัญชีผมไม่อ่านกลัวเคลื่อนคุณผู้ชมดู
หน้าจอแล้วแคปไว้ผิด ดีที่สุดจะได้ไม่ผิดนะเอายังแคปยัง